เรื่องต่อไปไปดูธาตุหมากันบ้างแล้วกันนะคะ
คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องฝืนใจทำถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากทำก็ตาม
เดี๋ยวไปดูซิว่าน้องหมาตัวนี้ต้องฝืนใจทำเพราะสถานการณ์อะไรที่มันบังคับค่ะ
ไม่ต้องแกล้งน้องอย่างนี้ด้วย รวมพลังพวกเรา

เฮ้โอเคเก่งมาก

ก็ได้รวมพลังก็ได้ยื่นมือมาแหม
ไปนั่งรวมวงอยู่กับมนุษย์อย่างนั้นนะ

จริงก็ต้องทำเนียนไปรวมพลังไป ไปค่ะ
เอาเป็นว่าสู้เป็นแก๊งแล้วเป็นชาวแก๊งเราแล้ว เป็นพวกเดียวกัน